มาใกล้เลยนะคะมาเช็คราคาสินค้ากันค่ะ

หมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ

ผักบุ้งจีนสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนผักชีไทยนะคะราคาสูงนิดนึงนะ

แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่